ดูบรรยากาศที่ท้องสนามหลวงกันนะคะ วันนี้วันหยุดก็เลยมีประชาชนทยอยเดินทางไปที่ท้องสนามหลวงไปต่อเข้าคิวรอนะคะ
เพื่อกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่ เก้า กันอย่างไม่ขาดสาย
และวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกด้วยนะคะของวันหยุดที่ปิดการจราจรเหลือแค่ แปด เส้นทางจากเดิมปิดเต็มรูปแบบไป ยี่สิบเจ็ด เส้นทาง
ติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณสิริญญานิมัตกุลนะคะ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากท้องสนามหลวงเชิญเลยค่ะ
ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะทำให้ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศต่างมารอขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาขณะที่สำนักพระราชวังได้เปิดประตูในเวลา ห้านาฬิกา
สำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกา
ซึ่งในวันนี้เป็นวันหยุดประจำสัปดาห์ทำให้ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมาตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาของเมื่อคืนที่ผ่านมาอย่างไม่ขาดสาย
โดยเจ้าหน้าที่ที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนระบุว่าวันนี้ถือว่าประชาชนเดินทางมามากที่สุดเป็นประวัติการณ์โดยพื้นที่บริเวณโดยรอบท้องสนามหลวงเต็มตั้งแต่เช้ามืด
นายณัฐชัยเพชรทองมาผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครหาดใหญ่
พร้อมด้วยชาวนครหาดใหญ่กว่า หนึ่งร้อย คน
เดินทางมาด้วยรถบัสไกลกว่า เก้าร้อย กิโลเมตร
เพื่อมารอเข้ากราบถวายบังคมในหลวงราชการที่เก้า
ตั้งแต่เวลาสามนาฬิกาที่ผ่านมาด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ลอดที่ได้เห็นกับหลายคนตื้นตันใจตลอดในที่เห็นพระองค์ได้
เสด็จ ไปไร่หน่วยทุกที่นะครับแม้กระทั่งภาคใต้ซึ่งเป็นความอันตรายมาก

ท่านมีความรู้สึกว่าท่านมีความสุขเมื่อท่านอยู่ท่ามกลางประชาชน
แล้วก็ท่านคิดตลอดเพื่อพี่น้องประชาชน
สิ่งที่พระองค์ทำพระองค์จะทำให้เสร็จสิ้น
แล้วก็พยายามที่จะช่วยทุกเรื่องทุกราวกับพี่น้องประชาชนของท่าน
ท่านเปรียบเสมือนพ่อของของพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศนะครับแล้วก็
พวกเราก็พยายามที่จะเดินตามรอยพ่อโดย
ส่วนการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มารอเข้าแถว
ยังคงมีจิตอาสาทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลจำนวนมาก
รวมไปถึงกลุ่มเพื่อนและครอบครัวไทยรัฐทีวี
ได้นำพัดที่จัดทำขึ้นเป็นพิเศษจำนวน หกพัน ชิ้น
แจกให้กับประชาชนบริเวณโดยรอบท้องสนามหลวง
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
รู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในการทำดีเพื่อพ่อในบางเรื่อง
เพราะเห็นคนเขาก็มากราบพยายามที่มาเข้าแถวมากราบคนก็เยอะ

สำหรับการจราจรเส้นทางโดยรอบพระบรมมหาราชวังวันนี้เป็นวันแรก
มีการเปลี่ยนแปลงจากการปิดจราจรเต็มรูปแบบ
จาก ยี่สิบเจ็ด เส้นทางเป็น แปด เส้นทางหลัก ตั้งแต่เวลา เจ็ด นาฬิกาที่ผ่านมา
ประกอบด้วยถนนราชดำเนินในถนนสนามชัยถนนหน้าพระลานถนนหน้าพระธาตุ
ถนนหลักเมือง ถนนหับเผย ถนนกรยานมัยตรี
ถึงสะพานข้างโรงศรีและซอยสรานลม
สำหรับประชาชนที่ต้องการเดินทางมายังท้องสนามหลวงในวันนี้นะคะ
ควรที่จะพึ่งพาการใช้บริการรถสาธารณะ
เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดค่ะ
สิริญญานิมกุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากท้องสนามหลวง
ขอบคุณคุณสิริญญาด้วยนะคะ